เรื่องนี้ต้องตามต่อค่ะที่เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปนะคะ
กรณีเด็กนักเรียนชั้นมสี่ แปด คนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพยาว
คลิปนี้แหละค่ะพาน้องเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ เรียนอยู่ป.
สี่ เนี่ย มสองค่ะ อ่า รุ่นพี่นี่อยู่มสอง คือคุณแม่ของน้องผู้หญิงปสี่เนี่ยฝากแจ้งด้วยว่า
ลูกสาวไม่ได้เป็น ปัญญาอ่อนหรือว่าออทิส
ใช่ค่ะเป็นผู้พิการทางสติปัญญาและสมาธิสั้นค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของเด็กพิเศษแต่ไม่ใช่ออทิสติกนะคะ
รุ่นพี่ชั้นมสองกลุ่มนี้แปดคน
น้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายอยู่ป๔

โรงเรียนก็คือเขาก็ไปโรงอาหารกันหมดคุณครูก็อยู่โรงอาหาร
แล้วน้องที่เป็นผู้เสียหายเดินผ่านหน้าห้อง
พี่ก็เรียกเข้ามาบอกว่าจะถักเปียร์ให้แล้วก็ล็อกห้องเลย
แต่พฤติการอย่างที่เห็นเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ดูกันไปหมดแล้วแหละ
ก็กระชากผมบ้างอะไรบ้างนะคะ
คือมันมีสองคลิปนะคะจริงแล้วคลิปหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะใช้เท้าอะ

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยก็ต้องหาทางออกว่าเรื่องนี้จะยังไง
เพราะคนที่ก่อเหตุก็เป็นเด็กนักเรียนก็ยังอายุน้อย
ผู้เสียหายก็เป็นเด็กพิเศษด้วยเนี่ยค่ะ
คือทางโรงเรียนก็เรียกผู้ปกครองของคนที่อยู่ในคลิปทั้งหมดนะคะ
ของน้องทุกคนมาหารือกันมาคุยกันว่าจะเอายังไง
เพราะว่าทางผู้ปกครองของน้องที่เป็นผู้เสียหายรุ่นน้องปสี่เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเสนอว่าเดี๋ยวให้เงินเด็กนักเรียนแปดคนใช่ไหมที่เป็นรุ่นพี่
คนละ๕๐๐นะก็เป็นเท่าไหร่ล่ะคูณไปสี่พันกว่าบาท
ผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายบอกว่าไม่เอาไม่ยอมไม่รับเงิน
ก็ต้องมาคุยกันว่าจะยังไงดีจะแจ้งความจะลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้ยังไง
เขาหารือกันห้าชั่วโมงนะคะหารือกันเครียดเลยนะคะ
สรุปแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายเขาบอกว่า
ก็ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะ
แล้วก็ต้องดูพฤติกรรมของน้องที่ก่อเหตุที่แปดคนนี้ด้วย
คือทางโรงเรียนเขาลงทันบนเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นไงคะ
แต่ก็เกิดคำถามว่าลงทันบนแล้วยังไงแล้วมันยังไงต่อ
เพื่อไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้ในโรงเรียนอีก
ก็คุณผู้ชมได้ดูกันไปเยอะแล้วเนี่ยค่ะมันมีสองคลิปนะคะ
จริงแล้วเป็นคลิปที่ถักเปียดึงหัวไปมาด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มนักเรียนที่รุมทำร้ายน้องที่อยู่ป สี่เนี่ยมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงด้วยแล้วก็มีลักษณะของการเอา
ผ้าไปอุดปากด้วยอะไรด้วยนะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าพฤติการมันเป็นยังไงเพราะว่าในคลิปจริงๆเนี่ยเราจะต้องเบลอภาพอาจจะดูไม่ชัด ครับ
เพราะว่าเป็นสิทธิของเด็กด้วยนะคะเราต้องป้องกันไม่ให้เห็นหน้าน้อง
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยง
วันศุกร์ที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
นักเรียนชั้นมสอง แปดคน

เขาเป็นผู้พิการทางสติปัญญาและสมาธิสั้นไม่ได้เป็นออทิสติกนะคะ

คือพาเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะถักเปียให้
แล้วเข้าไปในห้องแล้วล็อกเลยค่ะปิดประตูเอาไว้
รุ่นพี่ก็ไปรุมแกล้งนะคะก็หวีผมกระชากหัว
น้องก็เซไปเซมาอย่างที่เห็นในคลิป
มีการใช้เท้าถีบไปที่ไหล่ด้วยถีบไปที่อกของน้องด้วย
น้องต้องร้องไห้ออกมาเสียงดังเพราะทนไม่ไหว
หนึ่งในรุ่นพี่จับหัวน้องเขย่าโยกไปมา
แล้วมีการใช้ผ้าปิดปากน้องด้วย ไม่ให้น้องร้องเสียงดังนะคะครับ
แล้วก็มีเสียงหนึ่งในรุ่นพี่เนี่ยพูดว่า
มาดูสภาพคนร้องไห้หน่อยว่าเป็นยังไง
แต่เป็นการพูดแบบเหมือนหัวเราะไปด้วยพูดไปด้วยอะค่ะ
ใช้เท้าถูไปที่รอบหน้าของน้องด้วยนะคะ
พอทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เดินออกไปอย่างสบายใจ
ทิ้งน้องนั่งร้องไห้อยู่ในห้องค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่ารุ่นพี่มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ
คนนี้นะคะแล้วคนที่ถ่ายคลิปเป็นผู้ชายค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกประชุมนะคะ
มีทั้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐส่วนท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้าน
กำนันและผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
บรรยากาศการเจรจากลายเกลี่ยค่อนข้างเครียดนะคะ
ชั่วโมงยังหาข้อสรุปไม่ได้อะค่ะ
บ่ายสามโมงเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็นำตัวรุ่นพี่ที่ก่อเหตุทั้งเจ็ดคนมาในห้องร่วมหารือกัน
อีกคนนึงไม่ได้มานะคะเพราะว่าไปต่างจังหวัดเดินทางมาไม่ได้
รุ่นพี่ที่ก่อเหตุทั้งหมดมีแปดคน
ก็มาขอโทษนะคะมาขอขมาผู้ปกครองของรุ่นน้องนะคะ
ของน้องที่เป็นผู้เสียหายอะค่ะบรรยากาศก็เลยเริ่มผ่อนคลายลง
ห้าโมงเย็นนะคะคุณผู้ชมทางผู้ปกครองของน้องนักเรียนผู้เสียหาย
เขาเลยสรุปแบบนี้นะคะว่าหลังจากมีการเจรจากันแล้วขอโทษกันแล้วเนี่ย
ผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายเขาเลยบอกว่ายังไงก็ต้องขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เหตุก็คือรุ่นพี่ทั้งแปดคนทำร้ายร่างกายขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพื่อให้ทั้งหมดรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าในอนาคตมีอาการบาดเจ็บที่มันต่อเนื่องที่ต้องรักษาต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
สภาพจิตใจของน้องสภาพบาดแผลทางร่างกายของน้องถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น
รุ่นพี่ทั้งหมดต้องรับผิดชอบนะคะอันนี้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
อันนี้คือแปดคน ทั้งแปดคนค่ะ
ทั้งแปดคน กรณีการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในอนาคตหากเด็กต้องรักษาพยาบาล
นอกจากนี้ค่ะก็ต้องลงบันทึกประจำวันกับรุ่นพี่สี่คนที่ทำร้ายร่างกายน้อง
เพราะว่าในคลิปเนี่ยนะคะบางคนอาจจะไม่ได้โดนตัวน้อง
อาจจะเป็นคนถ่ายคลิปอาจจะเป็นคนเชียร์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
รุ่นพี่สี่คนที่ทำร้ายร่างกายน้องคือที่เห็นชัดว่าทำร้ายเนี่ย
ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพิ่มเติมนะคะ
เพราะอยากจะให้มีการประเมินความประพฤติในรอบหนึ่งปี
จะได้เป็นหลักประกันว่าน้องผู้เสียหายคนนี้จะไม่โดนทำร้ายอีก
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกจะแจ้งความจับรุ่นพี่ทันทีนะคะ
แต่ณตอนนี้ไม่ได้มีการแจ้งความใดทั้งสิ้น
แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
ส่วนเรื่องค่าเสียหายค่าทำขวัญ
ผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายบอกว่าคือไม่ได้กังวลเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ
และบาดแผลทางจิตใจมันประเมินค่าไม่ได้หรอก

ทางผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ยังไง
ผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองฝ่ายก็เลยมาลงบันทึกประจำวันกันเอาไว้นะคะ
เพื่อแจ้งเป็นหลักฐานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภดอกคำใต้ค่ะ ครับ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดเมื่อวันที่ห้าตุลาคมนะฮะ
ทีนี้คุณแม่ของน้องปสี่เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้

เห็นลูกสาวมีอาการเสื่องซึมบ่นปวดหัวเจ็บหน้าอก
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงหาย
แต่ต่อมามันมีคลิปที่มันหลุดออกมาไง
แล้วก็เห็นคลิปที่ลูกสาวถูกกระชากผม
ถูกรังแก่จากรุ่นพี่แปดคน
ก็มีการส่งคลิปให้ดูกัน

หลานชายเนี่ยก็ไปลงโซเชียลทีนี้ก็เป็นข่าวดังนะครับ
แม่เด็กบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ทางโรงเรียนนะพยายามติดต่อมาขอเคลียร์
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมามอบให้จำนวนหนึ่ง
ซึ่งได้มาจากกลุ่มของเด็กที่ก่อเหตุทำร้ายลูกสาว
แล้วก็ให้เซ็นยอมรับให้เรื่องจบนะ
แต่แม่น้องปสี่บอกว่าไม่ยอม

เคลียร์กับผู้ปกครองกับผอกันแค่นั้นแต่เราไม่ได้เซ็นไม่ได้ยอมรับอะไร เราไม่ได้เซ็น
ตกลงอะไรกับเขาอะ จากคลิปแรกที่เห็นก็พออภัยได้นะคะ แต่ตอนเห็นคลิปที่สองที่โดนเหยียบหน้า

ไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเจ็บข้างในเนี่ย
เนี่ยค่ะที่จะมอบเงินคนละห้าร้อยบาท
นักเรียนที่ก่อเหตุ แปด คนเนี่ย

อ่าสี่พันใช่ผมคูณผิด
แล้วก็ทีนี้เนี่ยอันนี้คือฝั่งของแม่
กับน้องที่ถูกทำร้ายใช่ไหมถูกรังแก่
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปคุยกับฝั่งของผู้ปกครองของรุ่นพี่
ค่ะรุ่นพี่แปดคนเนี่ยนะ

ก็ไปถามว่าเออได้คุยกับลูกไหม
ลูกที่ว่าไปทำร้ายน้องเขาจนเนี่ยโอ้โห
เป็นคลิปโด่งดังถูกวิภาควิจารณ์ไปทั่วเนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปทำแบบนั้น
ไปรุมรุ่นน้องผู้หญิงคนเดียว

ซึ่งได้รับคำตอบจาก
ผู้ปกครองของเด็กแปดคนนะนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่า
เขาอ้างว่าเด็กหญิงชั้นปสี่คนนี้

มาด่าทอชื่อพ่อแม่ของรุ่นพี่อยู่เสมอ

พี่เนี่ยเขาชวนน้องมาเปียร์ผมจริง
มาถักเปียไม่ได้ว่าโอ้โหวางแผนเพื่อจะ
หลอกเข้ามาในห้องแล้วทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าระหว่างถักเปีย
มีรุ่นพี่มสองคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยมาทักว่า
นี่ไงคนนี้แหละที่ชอบมาด่าพ่อแม่เขา

เข้าไปแกล้งหยอกน้องกัน
อันนี้ผู้ปกครองเขาอ้างอย่างนี้นะบอกว่าลูกก็เลยไปแกล้งหยอกน้องกัน
เหตุการณ์มันลุกลามบานปลายอย่างที่เห็นในคลิป
หยอกก็เป็นทำร้ายร่างกาย
ขณะที่ผู้ปกครองของรุ่นพี่อีกสองคน

หลังจากเกิดเหตุครอบครัวไม่สบายใจเลย
ไม่สบายใจมากตัวเด็กเองก็ไม่สบายใจ
แต่ณขณะนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
นอกจากยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เรื่องต้นหลังจากเกิดเหตุเด็กหลายคนสำนึกผิด
แล้วก็ไปขอขมาผู้ปกครองของรุ่นน้องเรียบร้อยแล้ว
แต่หากผู้ปกครองของเด็กผู้เสียหายจะเรียกร้องอะไรอีก
ผู้ปกครองของรุ่นพี่ทั้งแปดคน
บอกว่ายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณคึกขนองคุณที่คุณทำตามเพื่อนมันเป็นยังไง
คุณต้องรับให้ได้นะกับการกระทำที่
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคุณต้องอยู่สังคมให้ได้
คุณจะต้องอยู่ยังไงก็คือจะสอนเขาอีกทีนึงสำนึกผิด
ราคาแพงมากที่เขาทำลงไป อืมก็ขอโทษนะ เด็กมันก็
รู้เท่าไม่ถึงการไงแต่เขาก็กราบขอโทษกันไปหมดแล้ว
ยินดีรับผิดชอบค่ะเพราะว่า เด็กเขาก็ ไม่สมประกอบอยู่แล้วเนอะ
แล้วก็ยิ่งได้ไปรวมกลุ่มกับตรงนี้ในเมื่อคุณไม่ได้ลงมือกระทำจริง
แต่คุณก็อยู่ในกลุ่มเขาคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำกับเพื่อน
เพราะฉะนั้นต้องยินดีอะค่ะยินดีรับเลยค่ะ รับผิดชอบร่วมกันหมดแหละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็มีคำถามไปยังครูเหมือนกันนะอืม
ว่าวันที่เกิดเหตุไปไหนกันหมดเนี่ยเด็กแกล้งทำร้ายกันอยู่ตั้งนาน
ไม่มีใครเห็นเลยอ่าทางผอโรงเรียนบอกว่าก็พักกลางวันอืม
เขาก็ไปอยู่โรงอาหารกันหมดเนี่ยนะแต่ว่าคุณสุดปรีดานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณครูคนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
บอกว่าปกติเด็กหญิงรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายในคลิป มักจะชอบไปให้รุ่นพี่กลุ่มดังกล่าว
เปียร์ผมให้เป็นประจำอยู่แล้ว อืม
เพราะว่าอยากไว้ผมเปียนะขณะเดียวกันเด็กผู้หญิงคนนี้
ก็มักจะไป ต่อว่า ถึงพ่อแม่ของรุ่นพี่อยู่เป็นประจำเช่นกัน
พอนานนานเข้าอาจทำให้รุ่นพี่ทนไม่ไหวด้วยความที่ยังไม่มีวุฒิภาวะ
ก็เลยพลั้งมือทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำกับรุ่นน้องไปอันนี้ครูเขาอ้างนะ
ไม่รู้ครูคนไหนเหมือนกันครูบอกด้วยน้ำตาคลอนะฮะ
ว่าปกติที่โรงเรียนจะมีครูที่คอยดูแลเด็กคนนี้เป็นพิเศษอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าจะต้องให้กินยาแบบตรงเวลาเนื่องจากมีอาการสมาธิสั้นนะครับ
ส่วนวันที่เกิดเหตุ ครูไม่ได้ละเลย แล้วปล่อยเด็กไม่ดูแลเด็ก
เพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในช่วงพักเที่ยงที่บรรดาครูในโรงเรียน
ก็ต้องแยกย้ายไปทานข้าวที่โรงอาหารซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุที่เป็นอาคารเรียนมากพอสมควร
ก็เลยไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะโดยปกติหากเวลามีเรื่องอะไรมีคนแกล้งอะไรพวกนี้
แล้วปกติเด็กหญิงคนนี้ถ้าถูกแกล้งถูกรังแก่ ก็จะร้องเสียงดังแล้วก็วิ่งมาฟ้องครูอยู่แล้ว
แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้เด็กผู้หญิงคนนี้กลับเงียบผิดปกติไม่บอกอะไรเลยมารู้ตอนหลังก็คือมีคนส่งคลิปมาให้ดู ค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รองผู้ว่าวุฒิชัย สวโกมุตก็บอกว่า
ได้มีการประชุมหารือกับทีมสหวิชาชีพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็คุยถึงแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้แหละ
รองผู้ว่าก็บอกว่าพอรู้เรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ
ทางจังหวัดก็เลยนำตัวเด็กทั้งรุ่นพี่มสองและรุ่นน้องปสี่
ไปตรวจสุขภาพจิตค่ะแล้วก็ไปตรวจสุขภาพกายด้วยนะคะ
ที่โรงพยาบาลพยาว หลังจากนั้นก็จะมีทีมนะคะ
เขาจะติดตามไปถึงบ้านไปดูถึงครอบครัวของเด็ก

เพื่อหาแนวทางในการเยียวยาและป้องกันปัญหาในอนาคตต่อไป
สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดค่ะ มีสองเรื่องนะคะ
เรื่องแรกสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะว่าเด็กยังอายุน้อยยังขาดเรื่องของวุฒิภาวะ
อยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นประสบการณ์สำคัญ
นำไปถอดบทเรียนป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ
แล้วก็อยากจะวิงวอนขอความร่วมมือชาวโซเชียลมาด้วยค่ะว่า
แชร์ได้ไหมคลิปนี้นะคะ
เพราะว่าถ้ายิ่งแชร์เป็นวงกว้างออกไปเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นการทำร้ายซ้ำเติมเด็กทุกคนที่อยู่ในคลิป
ทั้งตัวเด็กที่ถูกรุ่นพี่ทำร้ายยิ่งแชร์กันมากเท่าไหร่
มันเป็นเหมือนกับการตอกย้ำความทรงจำของเด็กไปด้วย
อาจจะเป็นการสร้างร่องรอยในความทรงจำของเด็กในอนาคตต่อไป
นะครับถ้าพูดถึงว่าปสี่กับมสองป.
สองก็น่าจะไม่เกินสิบขวบ

เด็กยังวุฒิภาวะยังไม่มี
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือว่าถือเป็นประสบการณ์นะ
ทางจังหวัดก็ถือว่าเป็นที่ที่ต้องแก้ไข
เป็นบทเรียนที่จะต้องเอามาที่จะต้องถอดบทเรียนและแก้ไขปัญหาในเรื่องอื่นต่อไป

แต่เรามีแนวทางที่แก้ไขเป็นขั้นตอนเป็น step step ไป
นะครับก็ที่กังวลนิดนึงคือสภาพจิตใจของเด็กนะ
อันนี้ก็จะฝากพี่น้องแต่ท่านสื่อภาพรวมไม่เป็นไร

นักเลงโซเชียลคีย์บอร์ดอะไรเนี่ย
สนุกมือสนุกเลยเนี่ยสงสารลูกๆ
เพราะว่าเราสมัยเราเป็นเด็กอายุเท่าเขาวุฒิภาวะมีเราก็อาจจะผิดพลาดอย่างนี้ได้
แต่สมัยเราไม่มีไลน์ไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีเฟซบุ๊ก
นะครับก็ขอถือว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้หยุดเถอะ
เดี๋ยวนี้มันยุคโซเชียลมีเดียเนอะ

พอมีคลิปภาพมีข่าวอะไรอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
มันอยู่ยาวไงมันอยู่ตลอด
แล้วเขาไม่ได้เบลอไม่ได้บังเหมือนที่เราเสนอข่าวท่านชมนะ
ใช่ทางทีวีเราเบลอหน้าไม่เห็นหน้า
แต่ในโลกโซเชียลคือเห็นหมดเลยไงเนี่ยค่ะก็น่าเป็นห่วง

แล้วก็รู้มาว่าทางผู้มนุยการโรงเรียนลงโทษทำทันบนไปแล้วรู้แค่นี้
แต่ก็มีคำถามว่าการทำทันบนน้อยไปหรือเปล่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยบอกว่า
มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นก็แย่อยู่แล้วนะคะ
ถ้าเป็นเด็กที่เขาเป็นเด็กพิเศษยิ่งแย่ไปใหญ่ค่ะ
แค่ลงโทษทำทันบนอาจจะไม่เพียงพอ
รัฐมนตรีบอกเองนะคะว่าแค่ทันบนมันอาจจะไม่พอ
กระทรวงศึกษาธิการมีมาตรการและระเบียบดูแลเด็กพิเศษอยู่แล้วค่ะ
เรื่องนี้ไม่ใช่วัวหายแล้วล้อมคอก
แต่ปัญหาก็คือทำตามมาตรการที่มีอยู่หรือเปล่า
ประเทศต้องมีกฎระเบียบมาตรการกำกับดูแลอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีก็จะจัดการเรื่องของการศึกษากันได้ยังไงนะคะ
คือเด็กพิเศษก็จะต้องมีคุณครูที่เขาดูแลแบบเป็นพิเศษ
เป็นห้องพิเศษดูแลแบบพิเศษนะคะ
ทีนี้เรื่องของโลกโซเชียลค่ะ
ที่ได้มีการโพสต์คลิปนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าไปว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊ก
คาดว่าเป็นหนึ่งในนักเรียนที่รุมทำร้ายร่างกายน้องป สี่ ด้วยนะคะ
คือโลกโซเชียลไปแสดงความคิดเห็นเฟซบุ๊คที่คาดว่า
เป็นคนในคลิปที่รุมแกล้งน้องปสี่
โพสต์ข้อความลักษณะที่ว่าอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ
รุมไม่สนุกเลยทุกคนก็ต้องได้รับโอกาสอีกครั้ง
อยากให้เปียร์ผมทักแชทค่ะคือแค่ทำผิดนิดเดียวป่ะอะไรแบบนี้
เป็นข้อความลักษณะท้าทายนึกออกมา
คือไม่ได้สลดไม่ได้สำนึกเลย ใช่
นี่ขนาดแม่ของน้องเขาปรานีว่าเอาแค่บันทึกประจำวัน
ไม่ได้แจ้งความนะไม่ได้ดำเนินคดีแค่ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
แล้วก็มีเฟซบุ๊คที่คาดว่าเป็นของเด็กผู้ชาย
ที่ทำร้ายน้องปสี่แต่เป็นคนที่ถ่ายคลิป
ก็มีการโพสต์ข้อความในลักษณะแบบนี้
การดึงผมแรงก็เป็นเรื่องดราม่าได้
บางคนก็ดีแต่เกลียนคีย์บอร์ดจริง

ขอโทษแต่ไม่ได้ไปดึงผมเลย
คนที่ดึงแรงคือตึ๊กก็บอกชื่อมาอย่างนี้ค่ะ

อยากให้ทุกคนลืมอะไรแบบนี้

คือทางผู้ปกครองกับทางคุณครู

อาจจะปลอมขึ้นมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้น้องก็ตกเป็นกระแสในโลกออนไลน์ไง
ทางผู้ปกครองของน้องเหล่านี้
คุณครูบอกว่าเด็กที่รุมทำร้ายน้องปสี่ค่ะ